มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปีค่ะ ถูกแทงเสียชีวิต
แล้วศพถูกทิ้งไว้ในหอพักแห่งหนึ่ง
ตำรวจไปเจอนะคะก็ตั้งข้อสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนที่ชอบดื่มเหล้าด้วยกัน
สงสัยแบบนี้เพราะว่าหลังจากที่ไปพบศพแล้วตามหาเพื่อนคนนี้ไม่เจอเลยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครรับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงเสียชีวิตบริเวณหน้าห้องพักของบ่อดินแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่บริเวณตรงข้ามโรงพยาบาลวิพารามจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ตำรวจประสานแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุพบศพนายธรรมนูลศรีนิเทศอายุ หกสิบแปด ปีเป็นชาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักสภาพศพบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมหลายจุดนะคะ
แก้มซ้ายลำคอหน้าผากขวาและใต้กกหูรวมประมาณสิบแผล
แพทย์คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ
นายธนกฤษกานนท์อายุ สามสิบเก้า ปี พนักงานรักษาความปลอดภัยของบ่อดินแห่งนี้เล่าว่า
ช่วงที่เข้าเวรที่ป้อมยาบ่อดินนางเรียมมาเปียเข้ามาแจ้งว่านัดกับผู้ตาย
บอกว่าจะมาเอาปลาที่บ่อดินนั่นแหละก็เลยพาเข้าไปที่ห้องปรากฏ
ไม่ได้ปลาค่ะไปเจอศพแทนนะคะศพของนายธรรมนูลรีบแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
สำหรับผู้ตายทำงานเป็นรอปภของบ่อดินเหมือนกันค่ะ
ผู้ตายเนี่ยชอบดื่มเหล้ากับนายฉ่ำในฉ่ำเขารู้แค่ชื่อนะไม่รู้นามสกุลนะคะ
อายุประมาณห้าสิบห้าปีในฉ่ำบ้านอยู่ซอยข้างสถานีไฟฟ้าบางไผ่เตี้ย
หลังเกิดเหตุในฉ่ำหายตัวไปเลยค่ะ
ต่อมานางจำเนียนกานนท์อายุหกสิบเจ็ดปีน้องสาวของผู้ตายเดินทางมาดูศพ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะบอกว่านอกจากพี่ชายจะชอบดื่มเหล้ากับนายฉ่ำเป็นประจำแล้ว
ยังเคยถูกในฉ่ำขอยืมเงินด้วยแต่พี่ชายไม่เคยให้
และเธอก็เคยจ้างในฉ่ำไปช่วยงานที่บ้านแต่ในฉ่ำก็ไปขโมยทรัพย์สินในบ้านไปอีก
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานนะคะว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดจากผู้ตายเนี่ยดื่มเหล้า
แล้วก็ทะเลาะกับผู้ก่อเหตุจนถูกทำร้ายร่างกายเสียชีวิต
ซึ่งจะเร่งสืบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ